ท่านผู้ชมครับเรื่องของรถเมย์เนี่ยมันมีอีกกรณีหนึ่งนะครับ
กรณีนี้เราก็ไม่ค่อยได้เจอเจอนะเป็นกรณีที่รถเมย์เขาจะต้องไปจอดเทียบท่าของเขาอยู่
ไม่ใช่อู่รถเมย์แต่เป็นท่ารถเมย์ปรากฏว่ารถเมย์สายนี้นะฮะค่ะ
เป็นสายหกนะครับ จุดจอดของเขาเนี่ยมันไปล้ำจุดที่เป็นร้านอาหาร อืม
ทางเจ้าของร้านทางฝั่งร้านเขาเลยบอกว่าโอ้โหอย่างนี้เขา
ทั้งส่งทั้งเสียงทั้งกลิ่นควันไอเสียเขาเสียหาย แต่วันนี้ มันลุกลามบานปลายถึงขั้น ค่ะ
ถือมีดบุกเข้ามาจะเอาเรื่องกันที่ท่ารถเมย์ แถวพระประแดงนะครับ
ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะฮะ
เอาคลิปอ่าเสียงมันมันไม่มี นะฮะอ่าเนี่ยครับ ค่ะ

คลิปที่จะเห็นผู้ชายกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามาที่ท่ารถเมย์สายหกท่าน้ำพระประแดงบางลำพูนะครับ
อ่า มาพูดลักษณะว่าจอดรถกินพื้นที่ จอดจนรถเนี่ยไปขวางทางหน้าร้านขายอาหารของเขา
อ่าแล้วรถเมย์ที่ไปจอดส่วนใหญ่ก็ไม่ยอมดับเครื่องควันรถไอเสียอะไรพวกเนี้ย
ก็พัดตลบอบอวนไปถึงที่ร้านของเขาทำให้ลูกค้าไม่เข้าร้าน
ทำให้อาหารเขาไม่สะอาดนะครับหลังจากเห็นคลิปนี้นะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปที่ท่ารถเมย์สายหก
อยู่ฝั่งท่าน้ำพระประแดงเพื่อจะไปดูหน่อยว่าเออมันเป็นยังไงนะครับ
ถนนตรงท่ารถเนี่ยเป็นเหตุที่เกิดเหตุเป็นถนนวันเวย์นะครับ
มีสองช่องจราจรฝั่งซ้ายเป็นช่องสำหรับจอดรถเมย์
ซึ่งจะยาวประมาณสองร้อยเมตร แบบนี้นะครับนี่
นายสังวัลมงคลทองนายท่าปล่อยรถ ของสายหกบอกว่า
เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเกิดขึ้นสิบหกนาฬิกาวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคม
ตอนนั้นนายสังวานนั่งทำงานอยู่ตามปกติ
แต่อยู่เจ้าของร้านอาหารที่อยู่ข้างท่ารถขี่จักรยานยนต์มากับลูกชาย
แล้วก็จอดมองหน้าเพราะไม่พอใจเรื่องแผงเหล็กที่วางกั้นเอาไว้ตอนซ่อมรถ
จนเกิดเหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้นฝ่ายเจ้าของร้านอาหาร
ถือมีดมาพร้อมกับเด็กในร้านด้วยรวมแล้วไม่ต่ำกว่าห้าคน
จนเกิดเหตุชุลมุนคนขับรถเมย์ต้องเข้ามาช่วยห้าม
แล้วก็แยกจากกันและมีการไปแจ้งความกันไว้ที่สพพระประแดง
แผงเหล็กอยู่ตรงเนี้ยครับแล้วเขาแล้วเขาเอาไปกั้นไว้ตรงนี้เนี่ย
ตรงเนี้ยแล้วเวลาซ่อมรถเสร็จแล้วเขาไม่ได้เอาขึ้น
ผมก็ไม่ทราบมาผมก็ดูพอผมมาแล้วอะ
เขาเกิดปัญหาเขาวิ่งเขาขี่มอไซค์ไปตรงข้างหน้าป้อม
เขาบอกเฮ้ยแผงเหล็กทำไมไปกั้นอย่างนี้ล่ะผมบอกว่าผมบอกไม่รู้
มึงจะเอายังไงเนี่ยแต่นี่เขาก็วิ่งมาเลย
วิ่งไปเอามีดวิ่งมาหาผมที่ป้อมผมก็นั่งอยู่ในป้อม
เพราะผมก็ไม้ทับกระดาษอยู่อันหนึ่งแล้วผมก็ถือไม้ไม้ไว้ป้องกันตัว
เขาก็มากันทั้งครอบครัวเลยมาเขาก็เอามีดไล่ฟันผมข้างใน
แต่ผมไม่ได้นั่นผมก็เปิดประตูกะว่าให้เขาเข้ามา
เขาก็ไม่เข้าเขาฟันอยู่รอบนอก อันนี้นายท่ารถบอกนะฮะ
ส่วนคนขับรถเมษายหกคนหนึ่งนะครับบอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียนะ บอกว่าปัญหาการจอดรถ
เลยพื้นที่แล้วไป กินพื้นที่ของร้านอาหารร้านนี้
ค่ะ มันเป็นมาหลายปีแล้วแต่ที่ผ่านมาไม่มีใครเข้ามาจัดระเบียบ
ให้เป็นกิจจะลักษณะ คนขับรถเมย์ทุกคนจะรู้ดีว่า
พอช่วงบ่ายถึงค่ำห้ามจอดล้ำเส้นเข้าไปในเขตร้านเขาเด็ดขาด
อืม ไม่เช่นนั้นจะมีปัญหากับร้านเป็นประจำ
จนต้องใช้วิธีคือขับรถเมย์ไปจอดอีกฝั่งหนึ่งฝั่งขวา
เพื่อไม่ให้ขวางหน้าร้านหรือไม่ก็ต้องไปจอดรถไว้ใต้สะพาน

ผมก็จะแก้ปัญหาคือว่าจะไปวนรถไปจอดใต้สะพาน
คือว่าไม่อยากจะมีเรื่องไปวนรถแล้วลุงเขาคอยโทรบอก
ว่าคันหน้าขยับแล้วนะเราก็เลื่อนมาทีละคันมาจอด
แต่ไม่ให้ฝางใครครับผมไม่ยอมท่าเดียว
หลายคนแล้วที่โดนทางนี้บางทีเขาก็ขับไม่ได้
เขาก็หนีไปหางานอื่นทำเดี๋ยวทางนี้ตีเอา
ทีนี้ฟังทางฝั่งร้านอาหารหน่อยนะครับ
คุณนัทพงศ์ไปถามมานะครับทางด้านเจ้าของร้านอาหารเนี่ย
บอกว่าปกติรถเมย์สายหกนะที่มีท่าปล่อยรถอยู่ตรงนี้เนี่ย
จะรู้ว่าจุดที่เขาจอดรถกันได้เนี่ยก็คือช่วงสะพานทางเดินขึ้น
สำหรับผู้พิการนะแต่ช่วงเวลาเกิดเหตุตามคลิป
รถเมย์ไปจอดล้ำออกมาที่เขตร้านอาหารของเขา แล้วก็เอาแผงเหล็กมาวางกันพื้นที่เอาไว้อีก
เขาก็เดินไปถามนายท่ารถจนเกิดเรื่องราวตามคลิป
แต่ยืนยันว่าฝั่งเขาไม่ได้เป็นอันทภาณไม่ได้เป็นขาใหญ่
ฝั่งเขาคือคนขายอาหารที่ทำมาหากินตรงนี้มานานยี่สิบเก้าปีแล้ว
ก็ผมเดินไปถามเขาบอกว่าลูกพี่เหล็กอะเหล็กกั้นอะ
ซ่อมรถเสร็จแล้วทำไมไม่เก็บ เขาบอกว่า ทำไม
มึงมีปัญหาอะไร มึงอะหลายครั้งแล้วนะที่ไล่รถมาจอดตรงเนี้ย
ผมบอกว่าผมไม่ได้เป็นคนไล่เขาเข้ามาจอด
แต่ผมเรียกเขาว่าทานอาหารไหมครับเขาบอกว่าไม่นั่งเขาจะเดินเล่นข้างบน
แต่ในท่าเขาหาว่าผมไล่ลูกค้า ไล่รถไปจอดตรงนั้น
แล้วก็ถามผมว่ามึงจะเอาไงเขาถือไม้ด้วยอะ
หมายถึงว่า มึงจะเอาไงมามึงเข้ามา
เขาบอกผมก็เลยบอกได้ในเมื่อมึงยืนอยู่กันตั้งห้าหกคน
ผมก็ไม่รู้ว่าพวกมึงจะรุมหรือเปล่าผมก็เลยท้าเดินเข้าไปเอามีดมา
แล้วอันนี้เขาบอกว่าเขตใครเขตใคร

บอกว่าเขตของมึงอะถ้าแค่ไหนแค่สารา
สาราป้อมของตัวเองความจริงเขาให้จอดแค่ห้าคัน
นี่มาเป็นสิบเลยจอดกันอะแล้วเวลารถติดอะ

ปัญหาของกรุงเทพนะครับท่านผู้ชมครับ กรณีนี้นะครับ
ทางสพพระประแดงนะครับบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นการทะเลาะวิวาท
ของตัวบุคคลนะนะหลังเกิดเหตุก็เรียกทั้งสองฝ่ายมาเจรจากลายเกลี่ยกันแล้ว
ทั้งสองฝ่ายก็เซ็นยินยอมจบเรื่องไม่ติดใจเอาความต่อกันในเหตุการณ์นี้ อ่า ค่ะ
ส่วนไอ้การจอดรถล้ำไม่ล้ำอะไรยังไงเนี่ย
ถ้าจะเอาจริงก็คือมันก็เป็นเรื่องการใช้อารมณ์ตัดสินปัญหาของทั้งสองฝ่าย
ที่ตำรวจบอกแล้วก็นำไปสู่การเนี่ย
มีเรื่องมีราวกัน มันจะจัดระเบียบได้ไหมว่าอย่าล้ำหรือแบบ ยังไงดี
คือถนนตรงด้านหน้ามันก็ต้องดูว่าถนนเนี่ยเป็นเขตเป็นที่ของใครอะไรยังไง
ที่ของร้านอาหารเขากินถึงถนนไหมที่ของท่ารถเมย์ความจริงแล้วเขาจอดได้กี่คันกี่คัน
ตรงไหนอะไรยังไง ขอสมกก็กับกทมก็ต้องเข้ามาช่วยดูแล้วล่ะ ครับ นะคะ นะคะ